กลับมา on tour กันต่อนะคะคุณผู้ชม จากที่ช่วงที่แล้วเราได้เห็นวัตถุดิบต่างๆกันมาแล้ว
ช่วงนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วล่ะค่ะ ตามคุณน็อตไปทานมิโซะราเมนที่แสนน่าทานนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่า
ราเมงมากมายเต็มไปหมดเลยครับเชฟครับมีอะไรบ้างครับเนี่ยเชฟ ก็
เมนูนี้ก็คือโตเกียวมิโซราเมนครับ โตเกียวมิโซราเมงนี่แหละครับ อันนี้เป็นฮอกไกโดมิโซราเมนครับ
ฮอกไกโดมิโซลาเมง อันนี้เป็นสไตล์แบบไส้ง่อนครับไส้ง่อนฟูมิโซะราเมงครับผม

แล้วก็ผมได้ไปทานน้ำซุปของทางสไตล์เวียดนาม
พวกน้ำซุปของเขาเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวเผ็ดหวานอะไรประมาณนี้
มันก็ได้รสชาติที่คนไทยก็เริ่มชอบ
อ๋ออะเดี๋ยวชิมกันแล้วกัน
อันนี้ก็คือโตเกียวนะครับผมอีกอันหนึ่ง

เพื่อที่การในการทานตั
มันจะอุ้มอุ้มน้ำตัวมิโซะเนี่ยเข้ามาเวลาทาน
มันจะมีรสชาติของตัวมิโซะไปในเส้นด้วย
คือเกาะน้ำซุปจะเกาะเส้นอยู่เส้นอยู่

ใช่ครับอันนี้รสชาติจะไม่ค่อยจัดมาก

แล้วก็มีความหอมของเจ้าตัวหอมเจียวตัวนี้โรย

อันนี้ก็คือฮอกไกโด ฮอกไกโดครับผม
สิ่งที่แตกต่างขึ้นมาก็คือว่าตัวมิโซเองก็เป็นของฮอกไกโด

มันฝรั่งตัวนี้ซึ่งเป็นผลผลิตที่มีมาก

ฮอกไกโดจะเค็มกว่าหน่อย

ที่ผ่านการหมักมิโซแล้วก็นำไปย่าง

เส้นเหมือนกันครับ ด้านบน ตัวแตกต่างกันนี่เราเอาอะไร

หั่นฝอยนะครับ ใช่ครับผมเพื่อให้ อันนี้นะ
มีความหอมนิดๆนะฮะ ครับผมแล้วก็ตัวต้นหอมญี่ปุ่นซอย อืมจะมีความหอมเอกลักษณ์ ต้นหอมญี่ปุ่นซอยนะครับแต่อันนี้เราใช้เนื้อไก่หรอ เพราะว่า ใช้เนื้อไก่ฮะนี้ ที่ไซง่อนเนี่ยไก่เขาดังมาก ก็ได้มาดูว่าจับเข้ามาใส่กันลงไป นี่นะฮะ
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยว แล้วก็หวานเอ้ยมันเปรี้ยวด้วยอะไรพี่ อ่าตัวนี้เราใช้ vinegar ของญี่ปุ่นนะครับเป็นที่หมักจากเอ่
ธัญพืช แต่รสชาติมันก็ของของน้ำซุปมันก็จะแบบว่า นัวนัวเหมือนกันคล้ายๆเข้มข้น
เข้มข้นใช่ครับผม มิโซะใช่ครับผม เพราะว่ามีส่วนของมิโซะ พูดถึงร้าน
มิโซย่าดีกว่าจริงเป็นร้านที่เป็นสาขาจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ครับผม
โซย่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันความโด่งดังของมันขนาดไหน
ก็มีประมาณ สามสิบ กว่าสาขา เปิดมาประมาณ สิบ ปีเองฮะ

ตัวเจ้าของร้านเขาจะใช้ชื่อเป็นตัวชื่อตัวเขาเองเลย
แต่ที่สาขาต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
เชฟบอกว่ามีที่เวียดนามที่ไปมา

บราซิล ครับมีที่ไต้หวันและที่โดดเด่นที่สุดก็คือที่อเมริกา
ที่อเมริกา อยู่ที่เมืองอะไรครับ อยู่นิวยอร์กเลย ชิคาโกเลย อันนี้ก็ได้รางวัลมากมายสาขาอเมริกา ครับ นิวยอร์กครับ ชิคาโก ใช่ครับ
รางวัลอะไรมาบ้างครับ Michelin Guidebook ครับผมสี่ปีซ้อนครับ
ปีซ้อนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม

ซึ่งคนที่จะได้คำแนะนำเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ดีและมีคุณภาพจริง

อยู่ประมาณเอ่อเกือบหกเดือนครับ
ในขั้นตอนการฝึกนี่มันความยากความลำบากมันมีอะไรบ้าง
ความสะอาด ความสะอาดในร้าน ความสะอาด ในร้านทั้งหมดเลยครับผม
แล้วก็เรื่องของวัตถุดิบการคัดสรรเลยการอะไรพวกนี้เลยพวก
มันค่อนข้างยากนะเพราะว่าจริงแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยวัตถุดิบเขามีมากมาย
แล้วก็คุณภาพก็ดีอยู่ แล้ว ใช่คุณภาพก็ดีมากด้วย
การมาเมืองไทยเราก็ต้องมาเลือกให้คุณภาพใกล้เคียงของเขา

มีดีเยอะเลยครับเมืองไทย เอาเอา เหรอ

ใช่อยู่ที่วิธีการทำที่คุณจะทำนั่นเอง

ตอนนี้มีสองนะครับสาขาแรกคือทองหล่อ
ทำไมเราถึงได้คัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ในการดูแลร้านมิโซย่าในสาขาไทย

ก็บังเอิญเข้ามาเจอแล้วมาคุยกัน
แล้วก็มาดูคอนเซปต์กันแล้วก็โอเค

ก็ทำธุรกิจร้านอาหารของที่บ้านอยู่

ก็ก็พอมีความรู้เรื่องของทำอาหารอยู่ครับ

เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งมิโซยาสาขาประเทศไทย

อยากจะมาทานสาขานี้

อยู่ที่ซอยทองหล่อสิบสามนะครับครับผม

สิบสาม ตรงเข้ามาเรื่อยจะเจอเวิ้งญี่ปุ่นอยู่ขวามือ

วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับคุณน็อตครับ
ปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับผมเชฟตูนเป็นประจำเช่นเคยนะครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง
วันนี้ผมอยู่คนเดียวก่อน เพราะว่าผมส่งพี่น็อตไปหา วัตถุดิบมาทำเมนูในวันนี้กันนะครับ
มาแล้วครับเชฟตูน

เป็นไงครับของได้ครบไหมครับตามที่สั่งไป
ได้ครบทุกอย่างครับระดับผมน็อตวาริสนะครับผม
รับรองว่าได้ของดีมาให้เชฟตูนทำอาหารวันนี้แน่นอนครับ

วันนี้เป็นชาชูเมนนมสดครับ
ชาชูเมนนมสดแปลเป็นภาษาไทยก็คือ
หมูชาชูบวกกับราเมง แล้วก็ใส่นมสดไปด้วยนะครับ ใช่ครับ
ซุปเนี่ยจะให้อร่อยเราก็ต้องเริ่มจากน้ำซุปกระดูกหมู
นะครับอันนี้เป็นกระดูกหมูไปต้มในน้ำเดือดนะครับรอบหนึ่ง

พวกนี้คือเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตกค้างอยู่ข้างใน
นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำทิ้ง
เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่แล้วก็ต้นกระเทียมญี่ปุ่น

ที่สำคัญนะครับน้ำซุปต้องใช้เวลาต้มค่อนข้างนาน
นะครับ ไฟ อ่อนๆนะครับขั้นต่ำอยากให้อยู่ที่สามชั่วโมงต้นไป กี่ชั่วโมง ดี

ถ้าเดือดปุดเนี่ยน้ำซุปเขาจะขุ่น
ส่วนผสมที่ปรุงรสน้ำซุปนี่เราไม่ต้องมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเกลือทะเล แล้วก็อันนี้เป็นมิริน

โชยุนี่เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในการทำอาหารเลย

สำคัญที่สุดคือน้ำแร่ในแต่ละภูมิภาคนั้นเนี่ย
มันจะให้รสชาติที่มันแตกต่างกันไป
ถ้าเราไปกินโชยุที่คิวชูด้วยนะ

นี่ไม่ใช่แล้ว

ไปเซียในกระทะให้สีสันสวยงาม

ขั้นตอนสุดท้ายในการปรุงน้ำซุปของเราก็คือ

ถ้าอย่างนั้นต้องนี่เลยครับเชฟครับ
แล้วก็นำไปสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูเลยนะ

เอาอยู่จริงๆนะครับเพราะว่าการพอเราใส่นมข้นจืดลงไปเนี่ย

หอมมันรสชาติกลมแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้น
อิตาดาคิมาทานแล้วนะครับ

อ่า น้ำซุปกระดูกหมู

ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าใช้นมข้นจืดปรุงอาหารเนี่ย
แล้วรู้สึกว่ารสชาติจะนุ่มนวลกลมกล่อมขึ้นมากเลยนะครับ
เพราะแบบนี้แหละครับถึงเป็นวัตถุดิบที่เชฟมืออาชีพเนี่ยเลือกใช้กัน
สำหรับคุณผู้ชมก็ลองเอากลับไปทำดูที่บ้านได้นะครับ
อาจจะดูขั้นตอนแบบเยอะแยะไปนิดนึง
แต่รับรองว่าคุ้มค่าที่เสียเวลาแน่นอนครับผม อร่อยใช่แล้วครับ